ใจจริงรถเมย์ก็ลงนั่นแหละอืม

เป็นแหวนตั้งแต่แบบคุณแม่เขาแต่งงาน

เป็นใครเป็นใครคะพอจะเล่าได้ไหม อ่า

พี่บอลก็เป็นคนปกติธรรมดาคนนึงนั่นแหละ

คือเป็นเพื่อนที่แบบชื่อโบ

ใช้ชีวิตผ่านกันมาน่าจะเกือบสิบปีที่รู้จักกันมา

เราแบบสุขด้วยกันเศร้าด้วยกันอะไรอย่างนี้

ฉันรู้สึกว่าเขาแต่งงานไปแล้ว
เขาก็อยากให้ให้รถเมย์เนี่ย

เพื่อนก็เลยบอกว่ายอมหน่อยเถอะนะ
ขอร้องลองคุยดูได้ไหม

อะไรประมาณอย่างเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้
เขาจะรู้ว่ารถเมย์แบบไม่ชอบการที่

เขาเป็นคนธรรมดาปกติง่ายแล้วก็แบบอาจจะดูแตกต่าง
เป็นคนที่แบบชัดเจนตรงไปตรงมา แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่รถเมย์ทำทุกอย่างหมายถึงว่างานงานในวงการ
หรือว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวหรือจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิต
คือรถเมย์สัมผัสได้หมายถึงว่าเวลาเราเราเจอกัน
แล้วเรารู้ว่าแบบครอบครัวพี่เขาอย่างนี้เวลาเราเจอทุกคนที่บ้านพี่เขา

อันนี้มันคือสิ่งสำคัญในการที่เรารู้สึกว่าวันหนึ่ง
ถ้าเราจะเลือกใครสักคนหนึ่งที่แบบอยู่ด้วยกัน
เราก็อยากให้แบบเราอยู่กับครอบครัวเขาแล้วเราแบบมีความสุขที่อยู่ด้วยกัน

ใช่ใช้ชีวิตธรรมดามากเป็นคนใช้ชีวิตคล้ายกันคล้ายกัน
คือหมายถึงว่าโอเคทำงานทำงานทำงานทำงานแล้วมันก็กลับบ้าน
เวลาทานข้าวก็คือสมมุติเสร็จงานทานข้าวทานก็ทานแป๊บเดียว
ไม่ได้แบบว่าต้องมานั่งสังสรรค์อะไรกันนานไม่มี
คือแบบแป๊บนึงแล้วแม่ก็กลับบ้านไม่เกินสามทุ่มสี่ทุ่มแม่ก็คงแฮปปี้
หมายถึงว่าแม่ก็อาจจะรู้สึกแม่รถเมย์นะ
ก็อาจจะรู้สึกแบบลูกสาวแบบว่าดีจังเลยไม่ต้องแบบกลับบ้านดึก
เพราะว่าเวลาเราแบบทานข้าวเราก็ทานแป๊บเดียวเขาไม่ใช่คนสังสรรค์
อาทิตย์ทำอะไรอ๋อไปดูต้นไม้ดูของแต่งบ้านอะไรแบบอย่างนี้
มันก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็นการใช้ชีวิตที่รู้สึกว่า
ก็แฮปปี้ดีมีความสุขดีมันก็ดูเป็นตัวเราด้วย
เขาก็เขินคือจริงเขาแบบไม่ได้อยู่ในหน้าสื่ออะ
เขาก็จะรู้สึกแบบพี่ไม่ได้เป็นคนในสื่อแล้วมันดูแปลก
เขาก็จะรู้สึกเขินที่เวลาเขาต้องไปทำงาน
แล้วเขาไปออกไปเจอคนอื่นแล้วทุกคนก็จะทักเขาว่ายินดีด้วยนะคะ

คือจริงเมื่อวานนี้เป็นวันเกิดพี่บอล
แต่ว่าก่อนหน้านี้คือวันเกิดมะม้าเนี่ย

ทีนี้พอทำอันนั้นเสร็จเนี่ยจริงมันมีการคุยกับพี่บอลมาก่อนหน้านี้แล้ว
ว่าวันนี้เราแบบเฮ้ยโอเคเราตกลงกับคุณจริงนึกออกใช่ป่ะคะ
ไม่มีเพื่อนที่ต้องแบบสนิทมากจริงถึงจะรู้อะไรอย่างนี้
แล้วก็แบบแล้วก็จะมีเพื่อนเขาอาจจะรู้บ้างครอบครัวเขารู้หมดครอบครัวรถเมย์รู้หมดอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าแค่แบบยังไม่ได้มีการแบบอย่างนี้เปิดเผยออกมาประมาณนั้น
ก็เลยรู้สึกว่าเออไหนเมื่อวานเป็นวันเกิดพี่บอลแล้วก็นะนิดนึง

หลังจากนี้พอจะบอกได้ไหมคะว่า อืม ยังไม่แน่ใจค่ะคาดว่าอาจจะเป็นช่วงปลายปี
อะไรอย่างเงี้ไม่น่าจะเกินต้นปีต้องลองดูว่ายังไงต้องดูสถานการณ์ด้วยอะ
เอาจริงตอนนี้มันแบบหลายอย่างมันอาจจะไม่มีอะไรที่มันแน่นอนมาก

เรียกว่ามั่นได้ไหมคะ ขอไหมอะ ยังเพราะว่าเพราะว่าสุดท้ายมั่นก็จะต้องไปมั่นอีกที
วันที่เราจะแบบจัดงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงบ้านรถเมจีนบ้านพี่เขาก็จีนเหมือนกัน
ดังนั้นก็คงมีพิธีการแบบยกน้ำชาอะไรแบบเรียบง่ายอะไรกันไปอะไรอย่างนี้
เหรอเพื่อนก็ช็อก เพราะว่าเพื่อนก็ไม่รู้
ไม่ได้ปิดบังอะไรใครเลยค่ะเพื่อนที่มหาลัยเนี่ยรู้แต่เขาไม่ได้รู้รายละเอียดว่าแบบเขาเป็นใครทำอะไรยังไงหรือว่า
หรือว่าแบบพาไปเจอเพื่อนไหมแต่เพื่อนพี่เขาก็เจอรถเมย์อยู่เรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ใช้ชีวิตปกติจริงๆรถเมย์ไม่เคยปิดมาตลอดนะแต่แค่แบบ มันไม่ได้มีอะไรที่เราต้องอธิบายหรือว่าพูดอะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มี
ใครถามอะไรนอกจากมีใครถามก็ตอบจนวันหนึ่งที่เราอย่างที่บอกไปถ้ามั่นใจเมื่อไหร่เราจะบอก